เวลามีข่าวเกี่ยวกับคุณชูวิทย์เนี่ยก็มีไม่กี่เรื่องที่จะเป็นคู่ฝั่งตรงข้าม
ใช่ อ่า อ่า อ่า มีอะไรบ้างคุณอนุทิน กัญชา คุณสันทนะ
รอบนี้กัญชาคุณผู้ชมฮะ คุณชูวิทย์ไปเจอว่าครับ
ฝั่งตรงข้ามกับร้านเออไม่ใช่ร้านตรงข้ามกับโรงเรียน
อืม แล้วก็บอกว่านี่แหละนี่แหละคือมรดกบาปของพรรคพรรคเนี้ย
เป็นโรงเรียนเซนโยเซฟเนี่ยดูเด็กผู้หญิง สี่ห้าพันคนที่ถนนคอนแวนต์แล้วไปดูดิมันมาเปิดร้านกัญชาอยู่หน้าโรงเรียนเลย แล้วไอ้กระทรวงสาธารณสุขทำอะไรอยู่นี่คือมรดกบาปของนายอนุทินอะตามผมมา นี่ไง นี่ร้านกัญชาอยู่หน้าโรงเรียนเลยนะแล้วเปิดได้ยังไง
ไอ้กระทรวงสาธารณสุขอนุญาตให้เปิดได้ยังไงใช่ไหมอยู่ไปดูดูดู
ฝั่งนู้นดูดู เนี่ย นี่แล้วดูนี่ ใช่ไหม อะแล้วข้างใน
ยังไม่ให้ขายในปั๊มน้ำมันไม่ให้ขายใกล้โรงเรียนนะ
มหาวิทยาลัยก็ไม่ให้ขายร้านเหล้านะแต่ไอ้นี่มันเปิดร้านกัญชา
ที่คุณชูวิทย์เนี่ยก็ถ่ายไปแล้วก็พามานี่มาถึงหน้าร้านเลยนะ
แต่ก็ต้องบอกกันตามตรงแล้วก็ต้องรายงานให้กับคุณผู้ชมทราบว่า
คือร้านเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย
ก็ตอนนี้กฎหมายควบคุมมันยังไม่ออกมา

แต่ว่าหลักเลยเนื้อหาใจความของคุณชูวิทย์คือจะให้เห็นว่า
ขนาดอะไรนะร้านเหล้า

ใกล้สถานศึกษา ห้ามเลยแหละ ครับ ค่ะ

จากนายอนุทินชาญวิรากูลที่คุณชูวิทย์บอก

เรียกร้องไปยังรัฐบาลชุดใหม่ให้ยกเลิก
กัญชาทั้งหมดตามที่ได้ตกลงกันไว้
ให้เอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดปิดให้หมด
แล้วให้หมอจ่ายยาไปสกัดใช้ในการแพทย์จริง
ไม่ใช่เอามาพีคกันข้างถนนอย่างเสรีต่อหน้าเด็ก
และเยาวชนอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้ครับ
เขาห้ามขายเหล้านะสามร้อยเมตรก็เดินไปสักสามร้อยเก้าโดยประมาณ
ต้องห่างประมาณนี้นะครับ